จู่ๆปรากฏตัวที่หอเซียนเจียวเหรอ ครับ

เขาต้องการภรรยาที่ดีงาม
ส่วนพวกที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้า
ข้าไม่มีวันให้แต่งเข้ามาเด็ดขาด ติดตามได้ใน
ชุลมุนรัก ทุกวันพุธถึงศุกร์เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็น ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง